ร้องได้ให้ล้าน

จะไม่รบกวนให้เธอต้องวาวุ่นใจ
จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม
ร้องไห้วันใด ให้ฉันดูแลใจเธอ
แม่ คนอะไรร้องได้ไปหมด

ขนาดฟังอย่างเดียวก็ยังร้องได้
สองเพลงแล้วที่ทำแบบนี้
มีครั้งที่แล้วรอบหนึ่งที่รู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกิน
มารอบนี้เนี่ยเพลงแรกในรอบนี้นะ

เสียงหวานเหมือนออกไปทางคุณสุนารี
มามาช่วยกันเชียร์ค่ะว่าแปดหมื่นจะเป็นของพี่กุ้งไหมค่ะ

เพลงนี้มูลค่าแปดหมื่นบาท
นักสู้ชีวิตของเราคุณกุ้งนะครับ
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

แปดหมื่นบาท คุณกุ้งร้อง

สุดยอดจริงครับ

ร้องได้ถูกต้องหมดทุกคำครับ
กุ้งทำไมถึงกระซุดเลยพี่กุ้งค่ะ

วันนี้กุ้งมีโอกาสได้ร้อง แล้วก็มันทำให้กุ้งได้ตังค์ มัน มีความรู้สึก ดีใจที่สุด
สมควรที่จะดีใจค่ะเท่มากค่ะพี่กุ้ง ร้องได้แบบนี้รับแล้วค่ะแปดหมื่น ครับ
เพลงของคุณตั๊กกะแตนชนระดานะครับรอเป็นคนถัดไปก็ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์จริงนะครับ
สองเพลงแล้วที่ทำแบบนี้นะครับไม่เคยร้องเลย
เสียงดีอย่างนี้เคยประกวดร้องเพลงไหมคะพี่กุ้ง
กู้ไม่เคยประกวดหรอกค่ะ ไม่มีโอกาส
นี่ถือว่าเป็นเวทีแรกในชีวิตของพี่กุ้งเลยที่ได้ใช้เสียงเพื่อหาสตังค์
เป็นเวทีแรก แล้วก็เป็นโอกาสโอกาสเดียวของกุ้ง
ที่จะทำความฝันที่เราฝันกันไว้ว่าเราอยากหมดหนี้
เราอยากมีที่อยู่ เราอยากมีบ้าน ให้ลูกอยู่
ณวันหนึ่งถ้ากุ้งไม่ได้มีชีวิตอยู่

จากพี่กุ้งจะหย่อนพลังแห่งความหวังให้กับพี่เอทุกวันทุกวันแล้ว
เห็นบอกยังพูดกับคนที่บ้านตลอดว่าไม่ต้องห่วง

ทำไมถึงต้องพูดแบบนี้ทุกวันกับคนที่บ้าน
เพื่อให้ทุกคนสบายใจไม่ต้องมาคิดมากไม่ต้องมาคิดว่ากุ้งจะเหนื่อยไหม
กุ้งจะไปเจออะไรบ้างข้างนอก
แล้วยิ่งตอนนี้ไปทำงานก่อสร้างด้วยน้ำตาหยดลงบนปูนที่เรายกไปกี่ครั้งแล้ว
บ่อยค่ะ แต่ก็ไม่อยากให้ใครเห็นนะ เอาล่ะ นี่คือชีวิตที่ต้องสู้

ตอนนี้อย่างน้อยก็ยังดี
กว่าคนที่เขาอยากจะทำแล้วไม่มีอะไรให้ทำนะครับ
วันนี้ก็มาทำหน้าที่นักสู้ชีวิตกันก่อนนะครับ
มาถึงเพลงที่หกครับคุณผู้ชมครับ
เพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาท
ถ้าพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่หก

ถ้ากุ้งจำไม่ผิด

เพลงไม่สำคัญครับ
ถ้าจะร้องคิดว่าได้ไหมครับ

เพลงที่หกนะครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาท
จะสู้หรือจะหยุดครับ

เหลืออีกหนึ่งแผ่นป้ายในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้

นิยมพี่กุ้งอย่างหนึ่งตั้งแต่เราเจอกันนะ
กุ้งเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น
มากเลยที่จะทำเพื่อครอบครัวเพื่อสามีเพื่อลูก
ประเด็นสำคัญของความมุ่งมั่นเลยนะคะมันเป็นข้อดีมากเลย
คือมันเป็นพลังค่ะเป็นพลังที่มหัศจรรย์อย่างหนึ่ง
ซึ่งมันซื้อไม่ได้แต่ต้องผลิตเองจากหัวใจของเรา
และพี่กุ้งมีเตาปฏิกรอาร์คอันนั้นที่สามารถผลิตของมันได้ออกมาเป็นอย่างดี
รอบนี้ก็เหมือนกันการผลิตเป๊กหวังว่ามันจะสมบูรณ์
เพื่อให้คว้าเงินแสนไปให้ได้
ขอให้พี่กุ้งโชคดีค่ะ
จากใจจริงเลยนะครับขอให้โชคดีขอให้ผ่านเพลงนี้ไปได้นะครับ
เพลงที่หกนะครับเพลงนี้ มูลค่าหนึ่งแสนบาท สมาธิ
ให้ล้านเพลงที่หกเพลง มาครับ
จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ ดี
เอ่ยถ้อยคำนี้ต่อหน้าแม่พ่อวันจาก
สาบานผ่านฟ้า สัญญาต่อดินถิ่นรัก
ก่อนลามาสู้งาน
นักปักหลักสร้างตัวเมืองไกล
เหนื่อยยากเพียงไหน ย้ำใจให้ทน
ลำบากเหลือล้น อยู่ใต้ชายคาเมืองใหญ่
หลายคราวอ่อนลา หลับตาเห็นความยากไร้
หนี้สินภาระยิ่งใหญ่
รอให้กลับไปไถ่ถอ
ดังนกไรคอนบินร่อนในดงคอนกรี
ละครชีวิตถูกขีดด้วยความเดือดร้อน
ให้สู้ทุกฉากจากตื่นถึงหลับตานอน
ปลอบฝันสักวันคืนคอน
เสริมใจให้มีพลัง
จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ ดี
เก็บถ้อยคำนี้จดไว้ในใจ ทุกอย่าง
บอกแม่ให้รอบอกพ่อให้คอยความหวัง
จะทำให้ฝันถึงฝั่ง
เพื่อถามเส้นทางกลับนา

มาแต่ละคำคือแบบระวังมากจริง คือดีเลนิดนึง
คิดนิดนึง ใช่คิดนิดนึงค่อยกันกรองออกมา ขอให้โชคดีนะครับคุณกุ้งอีกเพลงเดียวเท่านั้นเองถ้าผ่านเพลงนี้ได้นะครับ
เพลงที่หกนะครับมูลค่าหนึ่งแสนบาท
คุณกุ้งร้องได้

ร้องได้ ได้ได้ได้ได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่หกมูลค่า

โอ้ สำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ

แล้วเพลงนี้ก็ทำได้อีกค่ะ

เก่งจริงภูมิใจจริงยินดีจริงค่ะ

รับแล้วค่ะหนึ่ง แสน หนึ่งแสนบาทครับ

เป็นเงินทุนจริงจากรายการของเราที่จะมอบให้นะครับ
จากเพลงของคุณจอมขวัญกรยานะครับ
ชื่อเพลงว่าสัญญากับใจ
โอ้ชื่นใจขนาด วันนี้หนึ่งแสนนะฮะ

ทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนเลย
ไม่เคยไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้มาร้องเพลงตรงนี้ด้วยค่ะ

เราจะมีโอกาสมายืนตรงนี้ได้ไง

เราไม่มีโอกาสเราได้แต่นั่งมองเขา

เพราะว่ารายการของเราต้องการคนแบบคุณกุ้ง
เราไม่ต้องการคนเก่งเราไม่ต้องการคนรวย

มีความมุ่งมั่นคนที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น

พร้อมกับตัวช่วยอีกหนึ่งแผ่นป้าย

ยังมีข้ามเพลงนี้ไปเลยเหลืออยู่
อินโทรเพลงที่

มูลค่าสองแสนบาท

มีช่วงตามซุนทรีย์
พร้อมน้ำ

กลับเท้า

พี่กุ้งค่ะฟังอินโทรไปแล้วค่ะกับเพลงเพลงนี้ซึ่งเป๊กก็ไม่รู้ว่ามันยากง่ายขนาดไหนสำหรับพี่กุ้งเคยฟังไหม

คุณกุ้งก็เป็นคนที่มีความรอบครอบอยู่แล้วนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับเพลงนี้เพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาท
จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ค่ะ

เอาละครับต้องการสองแสนครับ
ตัวช่วยล่ะครับเหลือใช้ได้อีกหนึ่งแผ่นป้าย
ถึงเวลาแล้วหรือยังจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ต้องชื่นชมการตัดสินใจของคุณกุ้งนะครับ
เป็นคนที่รอบครอบตัดสินใจดีวางแผนดีมากเลย
คุณกุ้งครับแผ่นไหนครับ

แผ่นที่หกที่คุณกุ้งเลือกก็คือ

ได้

ทุ่งสู้ชีวิต